เป็นคลิปที่ปะทะคารมกันนะคะ
ระหว่างเจ้าของโรงแรมที่เป็นผู้หญิง
กับลูกค้าของโรงแรมที่เป็นผู้ชายนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงแรมแห่งหนึ่งที่สามร้อยยอดประจวบคิริขัน

ผมเลยเหรอเป็นอาจารย์ ทำไมตบ นี่ ไม่ได้ ค่ะไม่ได้ตบคุณตบคุณตรงไหนคะตรงไหน อะดูกล้องวงจรปิดที่ตบคุณแล้ว ผมว่าผมว่าไปไปครับแจ้งความกันครับ ไป You ไปคุณไปเลยไปเลย Maybe. Listen. Listen. Let us let us let us make an
Control. I want to know. ผมแจ้งความด้วยตบ ผ ม ผมมี ไอ้นี่ You have a drug. I think you have a drug. You have a drug inside. You have a drug inside. You take ice. You take ice. เฮ้ยคุณพูดว่าผมยาเสพติดด้วยเออผมฟ้องหมิ่นประมาท ฟ้องหมิ่นประมาท You have drug, my friend.
นี่ค่ะเหตุการณ์ตามคลิปเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเดี๋ยวก็ต้องค่อยไล่ดูที่มาที่ไปเป็นยังไงนะคะ
คนที่นำคลิปนี้มาเผยแพร่ก็คือลูกค้าที่เป็นผู้ชายอะค่ะ
คือเขาบอกว่าเขาไปพักที่โรงแรมแห่งนี้เป็นโรงแรมขนาดเล็กในสามร้อยยอดที่ประจวบคิริขันธ์

แล้วกลับมาไม่ทันเช็คเอาท์
เจ้าหน้าที่โรงแรมเอาข้าวของเขาใส่ถุง

เขาก็เลยขอคำอธิบายว่าทำไมทำแบบนี้
เพราะเขายินดีจะจ่ายเงินที่พักเกินเวลา
เช็คเอาท์ไม่ทันเวลาเขายิน